โชคทั้งหลายนะคะงวดหน้าเนี่ยต้องขออภัยด้วย
คุณผู้ชมเนี่ยนะคะที่เป็นนักเสียงโชคอาจจะไม่ได้เข้าไปกราบไหว้ที่วังนาคินที่อุดรธานี
ทำใจดีไว้ ทำใจดีไว้แต่ก็ได้ไปรอบนอก
บอกให้ดีใจกันสักนิดนึงเนี่ยนะคะแต่เพราะว่าเอ่อคือเขาปิดไง
สั่งปิด สิบสี่ วันเริ่ม ยี่สิบสาม มีนาคมไปจนถึง ห้า เมษายน
คำสั่งปิดเนี่ยเป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนนั่นแหละเพราะว่าแต่ละวันไปเที่ยวกันเยอะเกิน
ซึ่งเรื่องนี้ได้รับความเห็นชอบจากนายนิรัตน์พงศิษฐิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
และคณะกรรมการบริหารคำชโนธนั่นแหละย้ำนะคะปิดสิบสี่วัน
สิบสี่ วันนี่คือเริ่ม ยี่สิบสาม มีนาคมนะ ไปจนถึง ห้า เมษายนนะคะ
คำสั่งห้ามนี้ก็คือการที่ไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าไปด้านในตัวเกาะก็คือการข้ามสะพาน
ข้ามสะพานเข้าไปด้านในไม่ได้เพราะว่าจุดนั้นจะเป็นสารสการะพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาและคนที่เข้าไปมันจะไปออกันอยู่ตรงนั้นอะ
มันจะเยอะซึ่งก็คือจุดที่เป็นภายในเกาะคำชโนธ
ส่วนบริเวณด้านนอกก็คือยังไม่ข้ามสะพานไปเนี่ยถ้ามีผู้ศรัทธาและนักท่องเที่ยว
ที่จะไปแก้บนไปสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ด้านนอก
เจ้าหน้าที่เขาก็บอกไปได้แต่เจ้าหน้าที่เองเขาก็จะยืนควบคุมอยู่
แล้วก็แนะนำเพื่อความเหมาะสมเพราะว่าจะไปยืนออกันอยู่ติดติดกันระยะ
น้อยกว่าหนึ่งเมตรไม่ได้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ
ถามว่าทำไมจะต้องปิดล่ะเพราะว่าคำชโนธวังนาคินเนี่ย
มีผู้ศรัทธาเดินทางไปวันละเอาวันปกตินะคะ
วันละสองพันถึงสามพันคนและถ้าเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
และเป็นช่วงใกล้ใกล้และใกล้ใกล้สิบหกใกล้ใกล้หนึ่ง
ปลาไป แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนต่อวันนะคะ
คณะกรรมการคำชโนธก็เลยบอกว่าออกคำสั่งเลยละกัน
หยุดก่อนสิบสี่วันและในช่วงสิบสี่วันนี้นะคะ
คณะกรรมการจะทำความสะอาดพื้นที่ทุกซอกทุกมุม
วันนี้รอยแป้งที่ใครเอาไปถูไว้
ขออนุญาตอาจจะหายไปแป๊บหนึ่ง